มีนักเรียนหญิงโรงเรียนชื่อดังย่านฝั่งทน
โพสต์ข้อความบอกว่ามีครูพละศึกษาที่โรงเรียนเนี่ยนะคะ

ปรากฏว่าภาพที่ออกมาเนี่ยเป็นภาพภรรยาของครูพระคนนั้นจริง
มีการตั้งคณะกรรมการสอบครูพระคนนี้
แล้วก็มีการย้ายออกไปชั่วคราวก่อนนะคะ
แล้วทีนี้ปรากฏว่าเขาบอกว่ามันเป็นประเด็นกันแกล้งกันของครูด้วยกันเอง

แล้วก็มีประเด็นเรื่องของครูที่ข่มขืนเด็กจริง

แล้วครูสอนภาษาจีนไปมอบตัวกับตำรวจด้วยนะ
บอกว่าเขาก่อเหตุจริงทำกับเด็กม๒

แต่ทีนี้ปรากฏว่าคุณผู้ชมคะ
ผลการสืบข้อเท็จจริงเขาบอกว่ามีมูลกระทำผิดจริงในกรณีของครูพละศึกษาด้วย
เอ้าตกลงยังไงมาดูกันคุณผู้ชม
ตอนนี้อย่างที่บอกว่าทางสำนักเขตสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตหนึ่งกรุงเทพมหานครหรือว่าสพม. เนี่ย
ย้ายครูพละคนนี้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยนะคะไปประจำที่สพมแล้วแล้วก็ตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง
นายธนารัฐสมคเนรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตหนึ่ง
ออกมาเปิดเผยผลการสืบสวนคณะกรรมการสืบข้อเท็จจริงแล้วนะคะว่า
จากการพูดคุยกับนักเรียนและผู้ปกครอง ยืนยันตรงกันว่าครูคนนี้มีพฤติกรรมแชทและพูดคุยกับเด็กจริง ๆ ค่ะ
ส่วนเรื่องอนาจารย์ เด็กที่มาร้องเนี่ยคือสิทธิ์เก่า ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมและเข้าข่ายการกระทำความผิดวินัยอย่างร้ายแรง
หลังจากนี้ทางนิติกรของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตหนึ่งจะต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก่อนที่จะสรุปสำนวนส่งไปยังศึกษาธิการจังหวัดกรุงเทพ
ซึ่งจะมีอำนาจในการตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง
ทีนี้มันมีประเด็นที่ครูพระมีความขัดแย้งกับคุณครูอีกคนนึง
อันนี้ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแล้วก็เข้าข่ายความผิดวินัยไม่ร้ายแรง
เรื่องนี้ก็มีการมอบหมายให้ทางผอตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยไม่ร้ายแรง
เนื่องจากมีอำนาจในฐานะเป็นผู้บังคับบัญชา
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าค่ะจะเริ่มตั้งคณะกรรมการแล้วก็สอบสวนต่อ
กรอบเวลาในการสอบสวนคือไม่เกินสามสิบวันนะคะ
ซึ่งโทษของวินัยไม่ร้ายแรงเนี่ยนะคะก็จะมีตั้งแต่ว่ากล่าวตักเตือนภาคทันลดเงินเดือน
แต่โทษของวินัยร้ายแรงมีแค่ปลดออกหรือไล่ออกจากราชการเท่านั้น
เพราะฉะนั้นแยกกันเนาะครูจีนนั่นน่ะข่มขืนจริง
ตอนนี้มอบตัวแล้วสารภาพแล้วติดคุกแล้ว
ครูพละที่บอกว่าตอนแรกโดนข่มขืนเพราะว่ามีครูที่ไม่ถูกกันแกล้งกันแกล้งเนี่ย ไม่ยอม
ไม่มีผลออกมาว่าข่มขืนแต่มีผลเรื่องของอนาจารย์
และดูแล้วมีมูลการกระทำความผิดในเรื่องอนาจารย์
ต้องรอดูกันต่อยุ่งเหยิงพอสมควรเลยทีเดียว